คู่นี้เนี่ยบอกเลยว่ามาไว
คุณตำรวจหนุ่มนั่นเองนะคะ

เช้าวันจันทร์ค่ะเราเล่าให้ฟังว่าคุณแม่สายสุดแซ่บนะสตรองเลย
แพทย์นับประพาเนี่ยเนื้อหอมสุดขีดนายตำรวจหนุ่มตามจีบตามง้อออกตัวเต็มที่เลย
วันนั้นเนี่ยแม่แพทย์ยังไม่ใจอ่อนนะ
พูดชัดในรายการแชร์ข่าวสาวสตรองเลยว่าสถานะกับร้อยตำรวจตรี
นายนพัฒน์นั้นยังเป็นเพื่อนกันศึกษากันไปก่อนแล้วกัน
แต่ก็ไม่ปฏิเสธนะจ๊ะว่าคุณนายตำรวจหุ่นล่ำคนนี้ก็มาวินนั่นแหละ
แต่เอาจริงวันนั้นที่แม่แพทย์ให้สัมภาษณ์ในรายการแม่แพทย์ก็ดูเขินเหมือนกันนะ
ก็มีอาการแบบเกร็งมือบิดมือนิดนึง
ก็น่ารักดีวันนั้นก็ได้ดูอยู่นะคะ

เพราะว่าล่าสุดคุณผู้ชมค่ะแม่แพทย์เนี่ย

ว่าตัดสินใจคบหากับคุณตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
เลือกคนนี้แหละแล้วฉันก็จะคุยคนนี้คุยอยู่คนเดียว
นะคะชัดเจนสุดไปเลยค่ะ

ที่ทั้งคู่นั้นยืนแบบโอบกอดกัน

เขาไปทานข้าวร้านพี่เปิ้ลนาคอน

เห็นภาพแบบนี้มันเป็นการตอกย้ำเลยนะ
ว่าสถานะตอนนี้ของแม่แพทย์นะของเราเนี่ย

เลือกเดินหน้าความสัมพันธ์กับคุณตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ

แต่ก็ชอบพี่แพทย์นะเป็นคนที่แบบว่าคิดยังไงก็พูดแบบนั้นเลย
เป็นคนที่ไม่ได้แบบว่ามีความลับหมกเม็ดปกปิดอะไร
ชีวิตมันก็รักชอบก็ชอบบอกไปเลย
จริงรอนานเสียเวลานะคะ